งานศพงานหนึ่งนะครับก็จะมีคณะลิเกชื่อดัง
ในพื้นที่ของอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรเนี่ย
โชว์การแสดงเฉพาะกิจเพื่อเป็นการร่วมไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตครับ
นี่แหละครับงานสวดพระอภิษฐรรมนางแชล่มธรรมา
หรือว่าคุณย่าแชล่มวัย แปดสิบเจ็ด ปี
ที่สาราการประเรียนวัดหนองตาตำบลพุทธบาท

พิเศษกว่างานไหนนะครับเพราะว่านี่แหละครับ
คณะลิเกแต่งเครื่ององค์
แต่งองค์ทรงเครื่องเนี่ยโอ้โหแบบเต็มยศจริงนะครับ
ได้มาจัดการแสดงหน้าโรงศพ
เพื่อเป็นการไว้อะไรให้กับคุณย่าเป็นครั้งสุดท้าย
นี่เป็นคณะลิเกเพชรเกษมจากอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับ
โดยลูกหลานบอกว่าสมัยมีชีวิตคุณย่าแชล่มชอบลิเกเป็นชีวิตจิตใจเลยนะ
มีงานแสดงลิเกที่ไหนท่านไม่เคยพลาดก็ต้องตามไปดูทุกครั้ง
แล้วก็เมื่อคุณย่าแชล่มเสียชีวิตไป
ลูกหลานจึงร่วมใจกันจ้างลิเกมาแสดงหน้างานศพ
ในคืนสุดท้ายของการสวดพระพิธรรม
ก่อนจะประกอบพิธีชาปนกิจส่งดวงวิญญาณไปสู่สุขตินะครับ